เรื่องนี้เรื่องที่ขวัญกำลังจะเล่าก็เป็นเรื่องที่จะทำให้เสียน้ำตา
แต่อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมเสมอเวลาเราดูข่าวเราต้องดูหลายๆแง่มุม
เวลาเราเห็นภาพข่าวออกมามีภาพข่าวเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งตามไปง้ออดีตภรรยา
เกาะขานั่งร้องไห้จะเป็นจะตายฟูมฟายหลายคนดูแต่คลิปแล้วเอาหญิงสาวที่อยู่ในภาพ
ไปด่ากันในเน็ตว่าทำไมใจร้ายทำไมเป็นคนแบบนี้
สามีมาง้อขนาดนี้แต่กลายเป็นเธอไปมีแฟนใหม่ อืม
เรื่องบางเรื่องมันมีหลายแง่มุมคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้กันอีกรอบแล้ว

คุณไม่ปรับปรุงตัวไงคะ คนอะเกือบเป็นล้านนะคะ ของปีที่แล้ว แล้วแล้วคุณ

ไม่ได้ทำตลอดนะคุณทำทำหยุดหยุดแต่เงินต้องหาตลอดทุกวัน
เพราะมีภาระรถลูกสวนหยุดหาไม่ได้ เพราะฉะนั้น แม้คะมาไกลแล้วมีพี่
แล้วมันกลับไปไม่ได้หรอกนะ แต่ กลับบ้านมาหาแม่เถอะนะ
ให้คุณน่ะคือให้ได้เข้าใจในทุก ๆ อย่าง ว่ารู้ไหมวันนี้คุณทำเสียขนาดไหนคุณ ไปไม่ไหวแล้ว
สิ่งที่คุณทำลงไปอะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ที่คุณให้ข่าวไปเขาไปลง
ออกทีวีเลยนะคะ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ใจเย็น

แต่เหมือนเป็นการกอดลากันครั้งสุดท้ายหรือเปล่า

ครู่เธอพูดด้วยใช่ไหมว่าเหมือนมีการไปออกข่าวแล้วทำ
ตัวเธอเสียหายเพราะอะไรเดี๋ยวเล่า
คุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้ที่นั่งคุกเข่ากอดขาของผู้หญิงคนนี้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวัญชัยหนุ่มศรีสะเกดอายุสามสิบห้าปี
เขากำลังนั่งกอดขาของอดีตภรรยาตัวเอง

ซึ่งตรงจุดที่อยู่กันตรงนี้
มีแฟนใหม่ของนางสาวบียืนอยู่ด้วยนะคะ
เขาอ้อนวอนนางสาวบีขอให้กลับไปอยู่ด้วยกันใหม่แล้วให้อภัยเขาเถอะ
ร้องไห้รำพึงรำพันฟูมฟาย
แต่นางสาวบีพยายามอธิบายให้ตัวอดีตสามีเข้าใจ
ที่เราเลิกกันเราเลิกรากันเพราะอะไร
เพราะคุณทำผิดพลาดคุณทำผิดมาแล้วสี่ครั้ง
คุณเล่นการพนันคุณประพฤติตัวไม่ดีคุณสร้างปัญหา
เราพยายามให้โอกาสให้การดูแลคุณมาตลอดแต่เราไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายเราเลยต้องเลิกกับคุณแล้วกลับไปอยู่ที่บ้าน
และเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่จนเรามีแฟนใหม่
มันสายเกินไปแล้วที่คุณจะกลับมา

แต่คุณผู้ชมคะระหว่างที่ตัวนางสาวบีพยายามอธิบาย
ตัวนายวัญชัยเองก็ไม่ยอมฟังและพูดอย่างเดียวว่าไม่ไหวแล้วทำใจไม่ได้

แต่สุดท้ายนางสาวบีกับแฟนใหม่ก็ขับรถเข้าไปทำงานในสวน
แล้วตัวนายวัญชัยก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นลำพัง
ทีนี้เขาบอกว่าตัวนายวัญชัยก่อนจะมาที่นี่
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์จากจังหวัดชนบุรีมาหานางสาวบีที่จังหวัดตราด
แต่อย่างที่บอกพอมาแล้วมารู้ว่าตัวอดีตภรรยามีแฟนใหม่ไปแล้ว
ก็เลยทำให้เขารับไม่ได้ผิดหวังเสียใจเลยร้องไห้แบบนั้น
ไปนั่งกินเบียร์ย้อมใจที่ร้านค้าแถวนั้นด้วย
แล้วกลายเป็นว่าคุณผู้ชมคะพอมันเกิดภาพนี้ออกไป
มีสื่อบางสำนักไปออกข่าวในเชิงตำหนินางสาวบี
และมันก็มีคอมเมนต์ชาวเน็ตเกิดขึ้นว่าในธรรมนองว่า
ทำไมผู้หญิงถึงเป็นแบบนี้ด่าว่าว่าเธอน่ะเลวก็อย่างนี้ก็มีนะ
ตัวนางสาวบีบอกว่าเธอเห็นข่าวแล้วไม่สบายใจ
มันเป็นการลงข่าวสร้างความเสียหายให้เธอข้างเดียว
สังคมเข้าใจผิดอยากชี้แจงกับผู้สื่อข่าวถึงเหตุผลที่แยกทางกับอดีตสามี
เพราะสุดทนแล้วกับพฤติกรรมของฝ่ายชาย
ญาติของนางสาวบีต้องการให้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
เรื่องที่มีสื่อท้องถิ่นไปรายงานแล้วทำให้เธอเสียหาย
ในขณะเดียวกันตัวเธอเองก็ยังเห็นใจอดีตสามี

ให้หารถไปส่งนายวัญชัยอดีตสามีกลับบ้านเกิดที่อำเภอขุนหารศรีสะเกษ
เพื่อที่จะได้ยุติปัญหาทั้งหมดแล้วให้อดีตสามีกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ
ตอนมีความรักก็ดูแลกันให้ดี